เอาละช่วงแรกเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยว่าที่ไหนที่น่าสนใจ
เดี๋ยวผมจะพาไปที่หนึ่งไปลอยกระทงแบบใหญ่
ไปลอยกระทงกับช้างที่จังหวัดอายุทยาครับ

โอ้มาแบบเป็นเป็นโขลงเลยทีเดียว

ตอนแรกจะบอกเป็นฝูงไม่ได้สิช้างต้องเป็นโขลง
นี่แหละครับที่วังช้างอายุทยาและพะเนียดนะครับ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ก็นำช้างแสนรู้ช้างพลายศรีมงคล
และพลายภูเขาทองรวมถึงเชือกอื่นด้วยนะ
ช้างเชือกอื่นแล้วก็ควานช้างเนี่ยมากันครบเซตครบทีม
ออกไปลอยกระทงที่บริเวณสระน้ำข้างวังช้างอายุทยาและพะเนียด
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
พนักงานก็ได้ร่วมกันทำกระทงขนาดใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะ
จะให้ช้างทั้งทีต้องเป็นกระทงที่ใหญ่มาก

ถูกต้องครับเป็นกระทงช้างอย่างแท้จริง
คุณชนะด้วยนะคะ

เอาล่ะความใหญ่ของมันนะครับกระทงของช้างเนี่ย
เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบหนึ่งเมตรเลยนะครับ
ทำจากวัสดุธรรมชาตินี่อย่างที่เห็นครับ
ประดับประดาษตกแต่งด้วยดอกไม้นานาชนิดอย่างสวยงาม
แล้วก็ช้างแสนรู้ก็ร่วมลอยกระทงในปีนี้
มาถึงสถานที่ก็ไม่รอช้าช้างก็ใช้งวงช้างออกมานี่แหละ
ตวัดน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปลอยไปนี่ส่วนที่เห็นอยู่นี้
นี่คือกระทงช้างใหญ่ ยักษ์เต็มหน้าจอเลยครับคุณผู้ชมครับ ใหญ่พอๆกับหน้าผมเลยแหละ ว่า ค่ะ โอ้ย ค่ะ เหมือนคุณ ผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าคุณ ชนะเต็มจอเลย นี่แหละก็ใครจะยืมคุณชนะไปลอยก็ได้ค่ะ คุณ ชนะไปลงกระทงไหมคะ ไม่ถามว่าไปลอยกระทงไปลงกระทงไหมคะ ผม ไปลอยกระทงครับแต่ไม่ลงกระทงไม่งั้น เดี๋ยวจม จมครับ ถ้าลง จมแน่นอน ค่ะ
กลัวจะไม่ลอยด้วย เอาล่ะไปที่นี่นะครับแนะนำกันให้ไปเที่ยวกันเพราะว่านาย
ขาวละมัยผู้จัดการทั่วไปวังช้างอยุธยาและพาณิชย์ก็กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม แล้วก็เชิญ

อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนะอยู่ใกล้อายุทยากรุงเทพนี่ก็ไปกันได้นะครับ

ไปเที่ยวกันที่นี่โอ้โหรับรองไปแล้ว
ติดอกติดใจแล้วก็ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ
เห็นตัวอย่างกระทงบิ๊กบิ๊กเบิ้มระดับพี่ช้างแบบนี้แล้ว
เราก็นึกถึงกระทงที่มีไอเดียหลากหลายรูปแบบ

แต่มันยังไม่หมดคุณผู้ชมไอเดียเก๋หลายจังหวัดยังมีอีกเยอะ